ส่วนในช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากรอบรองชนะเลิศเมื่อวานนี้นะครับ
ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันแปด พบกับนาโวทามาซอฟ นักชกอุซเบกิสถาน
จุดน่าสนใจของคู่นี้เกิดขึ้นในช่วงกลางยกสุดท้ายนะครับ
เท้าของวีรพลไปเกี่ยวขาของคู่ชกล้ม
กรรมการเข้าใจผิดคิดว่าโดนหมัดเลยนับแปดหลังจากตกเป็นรอง
ช่วงเวลาที่เหลือวีรพลเดินหน้าออกหมัดชุดใหญ่นะครับ
กลับมาทำคะแนนแซงชนะ สามต่อ สอง เสียง
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับเนอร์เบคโอรันเบจากคาซัคสถาน

บรรณพลพันโนนลูกชายของสุบันพันโนน
สตาฟโค้ชทีมชาติไทยเจอกับทาวกัสชายเคนจากคาซัคสถาน
ผลปรากฏว่าบรรณพลรูปร่างเล็กกว่านะครับ
ความแข็งแกร่งเป็นรองเสียสีไปแล้วแผ่วไปเองนะครับ
คะแนนไป สองต่อ สาม เสียง จอดป้ายแค่รอบตัดเชือก
ส่วนรอบชิงวันนี้นะครับแบ่งเป็นสองรอบ
ก็คือรอบ สิบเอ็ด นาฬิกาและรอบ สิบหก นาฬิกา

ซึ่งนักชกชายของไทยเข้าชิง ห้า รุ่น

มีลุ้น สี่ ที่นั่งไปยุทธโอลิมปิกเกมที่อาเจนติน่าช่วงปลายปี
ซึ่งมียอดจำนวนรถแข่งกว่า สามสิบ คัน
และนักขับชั้นนำของโลกและเอเชียกว่า หกสิบ คนมาแข่งขันในเมืองไทย
ที่ปีนี้ถูกบรรจุเป็นสนามที่สองของฤดูกาล
โดยจะระเบิดศึกในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคมนี้ครับ